ทำให้ตอนนี้ทหารจากมณฑนทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด
ลงพื้นที่จัดระเบียบวัดวังตะวันตกอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วค่ะ
ขณะเดียวกันทางครอบครัวของสามเณรปลื้ม
ก็ได้ประกอบพิธีชาปนกิจศพแล้ว
สามเณรสุภโชคเอกเกียรติกุลหรือว่าสามเณรปลื้มวัย สิบเจ็ด ปี ที่ถูกฆ่าบกปูนฝังใต้ฐานพระพุทธรูปภายในวัดวังตะวันตกเมื่อ ห้า เดือนก่อน
ก็ถูกญาตินำไปประกอบพิธีชาปนกิจเรียบร้อยแล้วที่วัดวังไซอำเภอลานสกา
มีพระราชปริยติเวทีเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานสงฆ์
และประชาชนในพื้นที่ก็เข้าร่วมแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
โดยมีนางกัญญามินกระโทกแม่ของสามเณรปลื้มและญาติญาติคอยต้อนรับ
กัญญาเล่าให้ฟังนะคะว่าขณะที่นอนเฝ้าศพคืนแรก
เห็นลูกปรากฏตัวในสภาพนุ่งสบงจีวรครบถ้วนแต่ไม่ยอมพูดอะไร
กระทั่งคืนที่ผ่านมาซึ่งเป็นคืนสุดท้ายของการตั้งศพบำเพ็ญกุศล
สามเณรปลื้มปรากฏให้เห็นอีกครั้ง
แต่ว่าคราวนี้นุ่งผ้าสบงเพียงผืนเดียวใบหน้าเศร้าสร้อยเหมือนอยากจะบอกอะไรสักอย่าง
แต่ว่าฟังไม่ได้ยินก่อนร่างจะจางหายไป
ก็อาจคาดว่าน่าจะเกี่ยวกับกลุ่มคนร้ายที่ร่วมกันฆ่าที่ตำรวจยังจับได้ไม่ครบ
ก็เลยอยากจะเรียกร้องให้ตำรวจเร่งติดตามจับผู้ก่อเหตุมาให้ได้ทั้งหมด
และขอให้ลงโทษด้วยการประหารชีวิตสถานเดียว
ทางด้านเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้เทศนาถึงการตายของสามเณรปลื้มว่า
เป็นการตายที่มีคุณค่าสมควรยกย่องเป็นวีรบุรุษ
เพราะช่วยให้เกิดการตรวจสอบความไม่โปร่งใสในวัดวังตะวันตก
และวัดทั่วประเทศอย่างจริงจังมากขึ้น
เตรียมหารือผู้ที่เกี่ยวข้องสร้างอนุสาวรีสามเณรปลื้ม
หวังให้เป็นอุทาหรณ์เตือนสติวงการสงฆ์และประชาชนทั่วไป
ด้านของพลตรีอาคมพงพรมผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด
ได้ส่งกำลังทหารในสังกัดลงพื้นที่
เพื่อช่วยฟื้นฟูปรับปรุงแล้วก็จัดระเบียบภายในวัดวังตะวันตก
โดยการจัดระเบียบครั้งนี้มีทั้งการปรับปรุงอาคาร สถานที่
การปรับภูมิทัศน์ การจัดระเบียบร้านค้า แผงพระ
ส่วนนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่ก็ได้ร่วมกันสมทบกับทหาร
ช่วยกันปรับปรุงวัดแห่งนี้ด้วยค่ะ